เอามาดูคดีย้อนคดีนี้กันหน่อยนะคะ
คือเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย
คดีเกี่ยวกับเรื่องของหมอเปรม
นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ
ตอนนี้เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่

ที่มาของคดีนี้ก็คือภาพนี้แหละ

คือคนที่เขาเห็นภาพภาพนี้ที่มันแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ช่วงนั้นนะเป็นการตั้งคำถามว่า

มหกเหรออายุสิบเจ็ดสิบแปดรุ่นลูกอะคุณ

เพราะว่าบรรยากาศมันเหมือนมาก

แล้วก็เนี่ยค่ะมีเงินวางอยู่ในพาน
ลักษณะมันเหมือนงานมั่นหรืองานแต่งงานอะไรสักอย่าง

ผู้สื่อข่าวจากห้าสำนักข่าวในพื้นที่ขอนแก่น

ไปสัมภาษณ์หมอเปรมแต่พอไปถึงไปเจอหมอเปรม

แก้ผ้าอยู่ในสำนักงานเทศบาลเลยนะเป็นการประจาน
ผู้สื่อข่าวทั้งห้าสำนักนะคะจากห้าสำนักนี่คือทั้งห้าสำนักเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความเลยค่ะจับมือกันไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับหมอเปรม
ข้อหาตั้งแต่ร่วมกันห้าคนขึ้นไปกักขังหน่วงเหนียว
บังคับข่มขืนจิตใจกระทำการใดหรือไม่กระทำการใด
และกระทำการอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
สำหรับการแจ้งความให้ดำเนินคดีเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อย
สารชั้นต้นพิพากษา ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกหนึ่ง นะคะ
สารชั้นต้นพิจารณาจำคุกสองเดือนไม่รอลงอาญาแต่หมอเปรมกับพวก
ก็คือเลขานุการนายกเทศมนตรีบอกว่าขอออกมาสู้คดีขออุทธรณ์
ก็เลยออกมาจนนำมาสู่วันนี้ค่ะ
ศาลจังหวัดพลอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรภาคที่สี่
ในคดีนี้นายแพทย์เปรมศักดิเพียยุระหรือหมอเปรม
และว่าที่ร้อยตรีบัวทองโลขันเป็นอดีตเลขานุการนายกเทศมนตรี
เป็นจำเลยนะคะส่วนโจทย์ก็คือพนักงานอายการจังหวัดพลค่ะ
ศาลอุทธรภาคสี่พิพากษาจำคุกคือยืนตามศาลชั้นต้นนะคะ
เดือนจำคุกสองเดือนนะคะหมอเปรมกับพวกโดยไม่รอลงอาญาด้วย
เนื่องจากสารอุทธรณ์เห็นว่าคำตัดสินของศาลชั้นต้นนั้นชอบแล้ว
การที่จำเลยกลับคำให้การรับสารภาพในตอนหลังมันไม่เกิดประโยชน์ต่อการพิจารณาแต่อย่างใด
ต่อมาค่ะสารจังหวัดพลอนุญาตให้หมอเปรมและว่าที่ร้อยตรีบัวทอง
ซึ่งเป็นจำเลยประกันตัวออกไปใช้หลักทรัพย์เดิมนะคะ
เป็นโฉนดที่ดินค้ำประกันวงเงินคนละ สองแสนห้าหมื่น บาท
เป็นการทำเรื่องเพื่อขอต่อสู้คดีชั้นดีกาต่อไป
แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะมีการตัดสินเมื่อไหร่นะคะ
โดยจะต้องทำเรื่องยื่นต่อสารภายในสามสิบวัน
วันนี้บรรยากาศที่ศาลนะคะค่อนข้างได้รับความสนใจจากประชาชนอยู่เหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนเองเพราะว่าคดีนี้ส่งผลโดยตรงต่อสื่อมวลชน
ที่เขาถูกกระทำเนี่ยนะคะสื่อมวลชนไปรอติดตามความเคลื่อนไหวกันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งศาลเองกำหนดพื้นที่ให้สื่อมวลชนบันทึกบ้าภาพได้
เฉพาะที่บริเวณด้านหน้าศาลเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในพื้นที่ศาล
สรุปแล้วสารอุทธรณ์ตัดสินจำคุกสองเดือน
เป็นการตัดสินยืนตามสารชั้นต้นจากกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องมีการดีกากันต่อนะคะ

ว่าสารดีกาจะมีคำพิพากษายืนหรืออย่างไรนะ